ของการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดีจากเปลือกมะพร้าวครับ
อยากได้น้ำมะพร้าว เออ หอมๆนะ มันหอมชื่นใจไงครับอะที่นี่นะครับปัจจุบันเนี่ยมีกลุ่มสมาชิกรวมสามสิบรายมีพื้นที่ปลูกก็สี่ร้อยเจ็ดสิบสองไร่มะพร้าวลูกใหญ่ๆทั้งนั้น
เขาบอกว่าผลผลิตนะฮะจะถูกขายให้กับบริษัทแปรรูปมะพร้าวน้ำหอมวันละประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ลูกต่อวัน
โอ้ มะพร้าวเยอะมาก ต้นหนึ่งมีกี่ลูกเนี่ย โอ้โหแล้วดูดูดูดูดูดูปอกกันอย่างนี้
มือปอกเลยนะ จริงๆแล้วเขามีมะพร้าวเยอะขนาดนี้แล้วเขา
ไส้กรอกสวยอย่างนี้เลยอะแล้วส่งออกด้วยนะส่งออกไปต่างประเทศอย่างเช่นจีนเนี่ยหลักๆเลย
ชอบมากมะพร้าวจากประเทศไทยฮ่องกงก็ชอบสหรัฐอเมริกาโอ้ I love I like
คโปร์ก็มีมาเลเซียก็มาและทางฝั่งของตะวันออกกลางเขาก็นิยมซื้อจากไทยด้วย

คุณผู้ชมครับไปถามทางเกษตรจังหวัดราชบุรีคุณดวงสมรพุทธิกุลนะครับ
เปิดเผยว่าปัจจุบันจังหวัดราชบุรีมีพื้นที่ปลูกมะพร้าว
ที่ผ่านการขึ้นทะเบียน ของ เกษตรกรเนี่ยประมาณสัก แปดหมื่นห้าพัน ไร่ ผลการวิเคราะห์
ผลผลิตที่ได้เนี่ยเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ไหนๆก็ไหนๆเอาพวกเปลือกมะพร้าวพวกนี้แหละฮะไปเข้าสู่กระบวนการผลิตนะฮะก็คือเป็นพวกปุ๋ยนั่นเอง
บอกว่าเปลือกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมันมีมากถึง สามสิบถึงสี่สิบ ตัน ต่อวันนะ เยอะขนาดนี้ทำยังไงดีล่ะ ต่อวัน
วัสดุเหลือใช้ใช่ไหมล่ะแน่นอนฮะเขาก็จะถูกส่งจำหน่ายไปยังโรงไฟฟ้าชีวมวลด้วยเหมือนกัน
แล้วใช้เป็นวัสดุรองก้นรองก้นหมูหลุมและอีกส่วนหนึ่งก็ต้องนำไปถมทิ้ง
มันกลายเป็นขยะไอ้ส่วนที่จะเป็นขยะขยะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ก็เลยมีแนวคิดที่มาต่อยอดนำเปลือกมะพร้าวไปหมักรวมกับปุ๋ยคอกและจุลินทรีย์
ปรับปรุงบำรุงดินเพิ่มธาตุอาหารและหลังจากหมักเอาไว้หนึ่งเดือน
ก็จะบรรจุใส่ถุงกระสอบแจกจ่ายให้กับสมาชิกในกลุ่มไม่ได้ไปขายนะแจกจ่ายนะ
เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มเอาไปใช้บำรุงดินในการปลูกทำสวนมะพร้าวต่อไป
มะพร้าวที่ได้มันก็จะกลายเป็นมะพร้าวอินทรีย์ อ๋อไม่ ใส่ปุ๋ยสารพิษ อืม
ถูกต้องครับน้องใบตองเขาบอกว่าหลังจากสถานีพัฒนาที่ดินเนี่ย
เก็บตัวอย่างปุ๋ยไปตรวจสอบคุณภาพอันนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ
สามารถนำไปใช้กับสวนมะพร้าวได้อย่างปลอดภัยช่วยปรับปรุงให้ดินมีความร่วนสุย
เพิ่มจุลินทรีย์ให้ดินเรียกได้ว่าอะไรดีๆมีหมด
เอาไปใช้เนี่ยก็ทำให้มะพร้าวที่เขาปลูกเอาไว้ได้ผลที่ดีโตใหญ่และลูกดกนั่นเองครับ
เยี่ยมไปเลยเนาะนะปลูกมะพร้าวเอาผลไปขายแล้วยังเอาของเหลือใช้เป็นขยะเอามาทำประโยชน์ได้อีกนะ
แจ๋ว อืม เยี่ยมไปเลยอืมเอาล่ะ